คุณผู้ชมคะที่ปฐุมธานีค่ะมีเหตุทะเลาะวิวาดกันในวงเล่าอีกแล้วนะคะ
ครับ เวลากินเหล้ากันทีไรก็จะมีเรื่องราวลักษณะคล้ายแบบนี้
เกิดขึ้นอยู่บ่อยบ่อยมีผู้ชายเป็นชาวเมียนมานะคะ
เขาก็ล้อมวงกินเหล้ากันกับเพื่อนแต่ไปมากลายเป็นว่าทะเลาะกัน
ชกต่อยกันต่อยกันไม่พอเอามีดแทงเพื่อนจนเพื่อนบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายเสียชีวิตแต่ว่ามีภาพเป็นกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เดี๋ยวลองดูค่ะ นี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงเดินออกมาจากห้องน้ำ ผู้ชายอีกคนนึงนี่ ครับ
เดินออกมาแล้วอีกคนนึงดักรออยู่แล้วทำร้ายเลย ใส่เลยค่ะ ใส่เลย
เอามีดกระหน่ำแทงเลยนะคะเพื่อนอีกคนนึงมาห้ามครับ
พยายามจะแยกออกจากกัน นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด อืม
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดชัดเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงค่ะ
ถนนเรียบคลองห้าหมู่สิบสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจสพลำลูกกา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่มใส่
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบริษัทรับทำป้ายสัญญาณจราจร
โต๊ะกินข้าวเนี่ยค่ะก็มีในเพียวโกออง
อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวเมียนมาได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนจมกองเลือดอยู่นะคะตรวจสอบแผลเนี่ย
ที่ต้นคอมีร่องรอยถูกแทงจุดหนึ่งที่ลำคออีกจุดหนึ่ง
มือด้านซ้ายด้วยอีกจุดหนึ่ง
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายซออูวัยสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวเมียนมา
ตำรวจก็จับเอาไว้เรียบร้อยนะคะ
คนก่อเหตุบอกว่าผู้ตายก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละ

บอกว่าจริงแล้วตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายก่อน
เพื่อนอาจจะเอามีดมาแทงก็เลยแย่งมีดมาแล้วก็สวนกลับเพื่อนไปแต่เพื่อนตาย
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะคำให้การก็ดูแปลก

วันนี้เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้คุณวีรยุทธ์ปราณีไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่หน้าห้องน้ำอยู่ติดกับห้องครัวยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชมติดอยู่ที่ฝาผนังค่ะ
นายกฤษณะปั้นแปลกหนึ่งในคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานหลังเลิกงานตัวเขากับผู้ตายแล้วก็เพื่อนชาวเมียนมานั่งกินเหล้ากันอยู่นะคะ
คนที่ร้านอาหารใกล้กับโกดังนี่แหละ

พอในเพียวเปิดประตูห้องน้ำออกมาเท่านั้นแหละในซูเอามีดที่เตรียมไว้กระหน่ำแทงในเพียวแบบไม่ยั้งเลยอะค่ะ จนเพื่อนเข้าไปห้ามแต่สุดท้ายในเพียวเสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิต หลังเกิดเหตุในซูปีนรั้วโกดังหนีด้วยนะคะหนีไปทางด้านหลังแล้วก็ปีนไปแอบหลบอยู่ที่หลังอ่างล้างจานในห้องครัวแต่ตำรวจก็จับเครับ อาไว้ได้ ก็ไม่มีใครรู้ว่าในซูเดินไปเอา

คนที่แบบว่า อะไรก็แบบโมโหขึ้นเสียงอารมณ์ร้อนครับ ทีนี้ค่ะนายจ้างของทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุนายสรฤทธิ์รุ่นเกิดก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าตัวในเพียวผู้ตายเนี่ยนะคะเข้ามาทำงานได้ประมาณสองปีแล้ว ก็เป็นคนร่าเริงขยันทำงานแต่ว่าตัวในซูคนก่อเหตุเพิ่งมาทำงานได้สักประมาณปีหนึ่งนะคะในซูเป็นคครับน
ร้อนค่ะแล้วที่ผ่านมาเขาก็เคยทะเลาะกันมาก่อนคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วด้วยนะคะ
จะเก็บของเก็บอะไรแล้วก็เขาก็มีเรื่องกัน มีเรื่องแล้วก็แทงกัน ลูกน้องก็เลยไปตามทางผมก็เลยโทรตาม กู้ภัยแต่ตามตำรวจเคยมีเรื่องแค่แค่ชกต่อยธรรมดาครับเคยชกชกต่อยครั้งหนึ่งคือตอนนั้นอยู่ที่ชลบุรี
เหมือนก็แบบนี้ฮะ

ใช่เมื่อคืนเมาคือเมื่อคืนชกต่อกันรอบนึงแล้ว
ทีนี้ก็แยกมีคนแยกต่างคนต่างแยกไปแล้ว
ทีนี้ก็ผู้ตายก็นึกว่ามันจบแล้ว
ตำรวจสพลำลูกกาแจ้งข้อหาในซู
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นำตัวฝากขังศาลจังหวัดธัญบุรีเรียบร้อยแล้ว
ส่วนศพของในเพียวยังอยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคลองสิบหก นครนายก